โดยชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือก็เตรียมที่จะยกเลิกสิทธิ
ในการครอบครองพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
มติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
หลังจากที่ตรวจสอบพบว่าที่ดินตรงนี้
ไม่มีการทำประโยชน์ก่อนที่จะประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติค่ะ
โดยชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือก็ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ยึดถือครอบครอง
รวมทั้งตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน
บริเวณป่าบ้านคลองน้ำจืดหมู่ที่ห้าตำบลเกาะลันตาใหญ่
อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะคะก็เป็นพื้นที่แจ้งครอบครองที่ดิน
เพื่อรอการพิสูจน์สิทธิ์ตามมติคณะรัฐมนตรี สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ
เนื้อที่ตรงนี้รวมทั้งหมดแล้วกว่า ห้าสิบ ไร่
โดยระบุการทำประโยชน์เป็นแปลงปลูกยางพารานะคะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าพื้นที่แปลงดังกล่าว มีลักษณะเป็นภูเขาสูงชันค่ะ
มีสภาพเป็นป่าดิบและป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์
รวมทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่ชาวเกาะลันตาใช้ในการอุปโภคแล้วก็บริโภคนะคะ
และยังไม่เคยมีร่องรอยของการเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่มาก่อน
ทำให้เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะยกเลิกการถือครองในพื้นที่ดังกล่าว
เพื่อที่จะคืนพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นป่าอนุรักษ์ต่อไปค่ะ
จากการเข้าไปเจาะ ข่าวเชิงลึกในพื้นที่จริงๆเนี่ยเราสำรวจเราพบเห็นมีหน่วยงานของราชการต่างๆ
แล้วก็เจ้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะของเจ้าที่ของเราเองเนี่ย ได้รู้เห็นเป็นใจกับกลุ่มนายทุน
นำชื่ออาจจะเป็นชื่อลูกจ้างอาจจะเป็นชื่อคนงานอาจจะเป็นชื่อ คนใช้
หรือว่าเป็นรายชื่อคนอื่นๆนำรายชื่อพวกนั้นมาอยู่ในแปลง ซี เอ็น
และจากการบินสำรวจรอบเกาะลันตาก็พบว่าบริเวณเชิงเขาในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
และพื้นที่คาบเกี่ยวเขตป่าสงวนแห่งชาติเกาะลันตาใหญ่เนี่ยนะคะ
มีการบุกรุกเพื่อสร้างรีสอร์ทแล้วก็ปลูกยางพาราเป็นจำนวนมากค่ะ
แต่จากข้อมูลการสืบสวนก็พบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ นสสามก สคหนึ่ง และโฉนดที่ดิน
ว่ากลุ่มนายทุนร่วมมือกับข้าราชการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
ซึ่งได้ประสานไปยังกรมที่ดิน เพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบเอกสารทั้งหมดอีกครั้งนะคะ